จะให้ดูอุบัติเหตุก่อน ค่ะคุณผู้ชมเกิด ขึ้นเมื่อคืนนี้ เป็นจุดที่เป็นแยกไฟแดงคือคันนึงน่ะฝ่าไฟแดงคันนึงเนี่ยนะคะคือก็เลยก็เลยทำให้ไปชน เดี๋ยวดูภาพจากกล้องหน้ารถของรถกระบะที่จับภาพเอาไว้ได้หน่อยค่ะ ครับอือฮึครับ ครับ
โอ้โห คุณผู้ชม ฮะดู ไฟตรงนี้ก็อาจจะงงหน่อยนะ ว่าตกลงแล้วทางนั้นจะเลี้ยวขวามาได้ไหม แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะตรงไปได้ไหม แล้วก็รถคันที่ติดกล้องเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายได้ไหม อืม โอ้โหคุณ เนี่ย เออ เออ โอ้ดูสิคะ เออ เนี่ยแล้วมันเป็นจังหวะนี้ค่ะที่รถเก๋งเขาเลี้ยวขวามาแล้วรถเก๋งอีกฝั่งหนึ่งมาก็พุ่งชนเขาเลยแล้ว
กระบะคันนี้ที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะก็พลอยโดนไปด้วยค่ะซึ่งสภาพของรถเก๋งที่โดนชนเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยพังยับทั้งแถบเลยคนขับรถเก๋งเนี่ยนะคะก็คือนายสนั่นการุณวิรัชดาอายุแปดสิบปีค่ะอุ้ยคุณตาวัยแปดสิบเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นอะไรมากคือเจ็บที่คิ้วซ้ายคิ้วซ้ายแตกเลือดอาบแล้วก็ถาม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณตาบอกแบบนี้เกือบเกือบตีหนึ่งอะคุณตาก็กำลังขับรถจะกลับบ้านพอมาถึงตรงนี้ค่ะมันเป็นสัญญาณไฟเขียวก็เลยขับเลี้ยวขวาเข้าถนนเสนานิคมจู่ๆเนี่ยมีรถเก๋งขาวเนี่ยขับมาทางตรงด้วยความเร็วแล้วก็ฝ่าไฟแดงพุ่งชนเลยค่ะรถเนี่ยพังยับแบบนี้เลยส่วนรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะอยู่ห่างออกไปสักห้าเมตรได้ตำรวจสน.พหลโยธินก็ตรวจสอบรถคันสีขาวที่ว่านี่คุณเห็นข้างหน้าของเขาไหม
อายุสักไม่เกินสามสิบอ่ะค่ะเขาบาดเจ็บที่ขาขวาสภาพเนี้ยเหมือนกับคนเมานะนอนนิ่งอยู่ที่เบาะหน้ารถเลยครับเจ้าหน้าที่ป่อเด็กตึงเนี้ยนะคะก็ต้องเอาคนเจ็บเนี้ยส่งโรงพยาบาลส่วนรถกระบะคันที่มีกล้องหน้ารถติดเอาไว้แล้วก็จับภาพได้เนี้ยนะกันชนหน้าเนี้ยพังเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
สิคะเห็นไหมแล้วเบื้องต้นตำรวจก็มีการประสานโรงพยาบาลแล้วต้องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของรถเก๋งขาวแล้วก็รอให้คนเจ็บทั้งสองรายเนี่ยคุณตาด้วยแล้วก็คนขับรถเก๋งขาวเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนเดี๋ยวจะมีการสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ ครับ